ไปดูที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันหน่อยนะครับ
คุณลุงวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีบอกโอ้โหหลังจากนี้จะนอนยังไงให้หลับได้
เมื่อคืนนี่กำลังหลับอยู่ดีดีโอ้โห
มันได้รู้สึกถึงไอร้อนได้ยินเสียงอะไรสักอย่างปะทุ
ครับปรากฏรถถูกเผาค่ะดูเผาวอดเลยนะคะ
กลางดึกเมื่อคืนนี้เลยค่ะตำรวจสภจุลาภรณ์ได้รับแจ้งเหตุไฟไหม้รถกระบะ
ในบ้านพักที่ตำบลควนหนองคว้านะคะ ลักษณะบ้านเกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวอยู่กลางสวนปาล์มน้ำมันค่ะ
กระบะของคุณลุงเนี่ยเป็นกระบะตอนครึ่งสีบรอนเงินทะเบียนแปดสี่แปดสอง
นครศรีธรรมราชนะคะ สภาพตอนตำรวจไปถึงคือไฟโหมเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องระดมฉีดน้ำดับไฟอยู่ครึ่งชั่วโมงสุดท้ายควบคุมไฟได้
รถไม่เหลือซากนะคะ โอ้โหดูสภาพสิครับเนี่ย ไหม้วอดจริงๆ
นายวันหรือว่าคุณตาวันศรีสุวรรณวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีค่ะแกเล่าบอกว่า
วันนั้นเนี่ยแกขับรถกระบะออกไปรับจ้างแล้วก็เอามาจอดไว้ที่หน้าบ้าน
หกโมงเย็นทิ้งเอาไว้เสร็จปุ๊บแกก็เข้าบ้านนอนใช่ไหมคะ
ระหว่างกำลังเคลิ้มหลับได้ยินเสียงเหมือนไฟมันปะทุปะทุเหมือนไหม้อะไรอยู่ก็ไม่รู้
แกก็ภาวะตื่นสะดุ้งขึ้นมาเดินออกมาดูโอ้โห
รถแกไฟไหม้ แกรีบปลดเบรกมือเลยนะคะ
ให้รถมันไหลออกไปจากตัวบ้านเพราะตอนแรกแกจอดไว้หน้าบ้านเลย
ปลดเบรกมือให้รถมันไหลออกไปจากตัวบ้านเพื่อที่ไฟจะได้ไม่ลามมาถึงบ้านพักแกมีสติมากเลยนะ
แล้วก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย
บ้านยังมีอยู่แต่รถไม่เหลือซากนะคะ
สาเหตุถามว่าคุณตา คิดว่ามันเกิดจากอะไรรถมันเก่าหรือมันมีปัญหาหรืออะไรยังไง
ตาบอกไม่อะตาว่ามีคนเผา

น่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นระแวกข้างบ้านที่ไม่พอใจ
เพราะก่อนหน้านี้เคยไปว่ากล่าวตักเตือนเรื่องที่แก๊งวัยรุ่นเขาจับกลุ่มมั่วสุมกันตอนกลางคืน
พอเตือนบ่อยอาจจะทำให้กลุ่มนั้นเหมือนไม่พอใจ

ก็คิดว่าน่าจะมาจากตรงนั้นน่ะนะ น่าว่ามีประเด็นกัดเยกันมั้งวันนี้ก็ไม่รู้ ครับใน
ในกลุ่มของเพื่อนของหลานชายเองอะนะ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็สอบปากคำพยานแวดล้อม
แล้วก็ประสานกองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ
แห่งนี้ก็คิดว่าน่าจะมาจากตรงนั้นน่ะนะ